คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่อดีตสจค่ะเสพยาบ้าไปครึ่งเม็ด
แล้วก็คว้าปืนลูกซองยาวนะคะไปยิงผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นญาติกันด้วย
จนเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาแค้น โอ้โหนะล่าสุดนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่เขาบอกว่าเขาแค้นผู้ตายที่ผู้ตายไปหาว่าเขาลัก
เครื่องมือช่างแล้วก็มาท้าต่อยถึงหน้าบ้าน
ตอนนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายญาติไปรับศพของผู้ที่ถูกทำร้าย

แม่ครับ
ของนายปริวัติแก้วมุงคุงร้องไห้แทบขาดใจครับท่านผู้ชมครับตอนที่เปิดโลงศพของลูกชายนะครับเพื่อดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน ที่บ้านนาแองบ้านนาแองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อวานนี้นายปริวัติถูกนายทัศนัยอ่อนคำเป็นอดีตสมาชิกอบจอุดรธานี
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปโรงพักต่อนะครับแล้วก็ไปสอบสวน
นายทัศนัยผู้ต้องหาอ้างว่า เขาใช้ปืนยิงนายปริวัติจริง
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยเขาอ้างว่านายปริวัติเดินไปว่าเขาไปท้าต่อยเขาที่หน้าบ้าน
หาว่าเขาไปขโมยเครื่องมือช่างเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ขโมย
หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับไปหาผู้ตายที่บ้านซึ่งบ้านอยู่ห่างกันสักประมาณสี่หลัง
ไปถามว่าทำไมไปว่าเขา แต่ผู้ตายกลับมาต่อว่าอีกแล้วจะมาทำร้ายเขาด้วย
เขาก็เลยเดินกลับไปที่บ้านช่วงบ่ายเขาเดินไปหาผู้ตายที่บ้านอีก
ผู้ตายก็ว่าเขาอีกแล้วจะมาทำร้ายเขาเหมือนเดิมเขาก็กลับบ้านอีกทีนึง
แต่คราวนี้กลับไปเสพยาบ้าไปครึ่งเม็ดแล้วไปหยิบปืนลูกซองของพ่อ
ไปหาผู้ตายที่บ้านคราวนี้รอบสามฮะ บอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหาคาใจทั้งหมด
แต่ผู้ตายก็ยังพูดท้าทายอีกเขาเลยจ่อยิงไปหนึ่งนัด
ผู้ตายก็ล้มลงต่อหน้าแล้วเขาก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านเอาปืนไป
มอบตัวแล้วก็ถูกตำรวจจับ
แกมาด่าผมครับ มาร้องด่าว่าผมไปขโมยของแกครับ
อ้ายเจ้าสิเอายังกับผมเห็นไหมครับ
ตอนที่ผมนอนอยู่บ้านผมก็เลยมาถาม

เสพยาบ้าอะไรเป็นไง เอ่อมีเด็กน้อยมาให้ครึ่งหนึ่ง ครับ ครับผมเจอแรกมาถามแกก็ตีตีตีขาผมเจอที่สองมาอีกแกก็ตีตีตีขาผม เสพครึ่งนึง ครึ่งเม็ดบ่ลูก
พี่ชายนายปริวัติผู้ตายบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเขากับแม่นอนดูทีวีอยู่ในบ้านนะครับ
ได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดดังอยู่หน้าบ้านตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร
กระทั่งได้ยินเสียงน้องร้องด้วยความเจ็บปวดออกมาดูพบว่าถูกยิง
ตอนนั้นเลือดออกมาเต็มเลยแล้วมารู้ว่าคนก่อเหตุคือนายทัศนัย
ตกใจและไม่คาดคิดเนื่องจากความจริงแล้วก็เป็นญาติกันนะ
มาหาสู่กันเป็นประจำไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ตอนนี้เสียใจมากทางครอบครัวแต่ก็อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
นั่นนู่นนี่มันจุดกระโพกเหรียญบอหรือจังไหนครับอาจารย์ อืมเขาบอกฮู้ว่าเขาสิเป็นยิงอายเฮา กับบ่รู้ครับ
แม่น ตอนนั้นเรานั่งอยู่หน้าบ้านของเราคนนั้น บ่รู้ครับ แต่ปกปกปกติมันก็สิเฮ็ดคอกไก่ของมัน
มันก็เกินไปอยู่ ก็ ตั้งใจเนาะที่แรกเอามีดมาแบกมีดมาซะก่อนบ่คักขึ้นไปเอาปืนมาตีมาหยัง
มันเราก็แล้วบ่ต้องถึงกับยิงดอก บ่ต้องถึงกับฆ่ากัน
จังซี่นะมันคันฆ่าแล้วเขาตายเจ้าของก็ติดคุกจังซี่แหม
ตำรวจแจ้งข้อหานายทัศนัยสามข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของการเสพยาเสพติด แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับ
แม้ว่าจะเป็นปืนที่เป็นปืนมรดกมีใบอนุญาตแต่ไปยิงเขาตายไม่ได้
พรุ่งนี้จะพาตัวไปทำแผนนะครับหลังจากนั้นจะคุมตัวไปฝากขังต่อไปนะครับ